ตอนนี้นี่เป็นประเด็นหนักมากเพราะว่ากู้ชีพกู้ภัยเขาบอกว่ามันเสื่อมเสียเกียรติ
เสื่อมเสียภาพลักษณ์ของเขามากครับกับสองสามีภรรยาที่ใช้รถกู้ชีพกู้ภัย
ขนยาบ้าสองล้านกว่าเม็ดแล้วหนีแหกด่านตำรวจแบบโอ้โหระทึกสุดสุด

เนี่ยค่ะโอ้โหคือหนีไม่คิดชีวิตเลยนะตอนแรกตอนแรกเขาก็นึกกันว่าแบบเอ๊ะ
เป็นรถพยาบาลหรือรถกู้ชีพจะรีบไปรับไปส่งคนเจ็บคนเสียชีวิตอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ดูลักษณะการขับขี่แล้วเขาบอกว่าโหนี่มันไม่ใช่อะเพราะว่าถ้าขับขนาดนี้
คนไข้น่าจะตายคารถไปแล้วมั้ง มันหนีชัดแล้วเนี่ยตำรวจวิ่งตามมา
ข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะ ข้ามเกาะกลางสวนไปอีกฝั่งนึงเลย
และตำรวจพยายามยิงยางแล้วเอาไม่อยู่นะคะโอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวานนี้เองค่ะ
ครับตำรวจเนี่ยทั้งตามทั้งไล่ขับรถไล่ยิงปืนไล่อะไรก็แล้วแต่
คนร้ายคือขับปาดฟ้าบข้ามเกาะกลางหนีไปต่อหน้าต่อตาเลย
ไล่ดูทีละกล้องวงจรปิดเลยจุดแรกเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายพยายามขับรถเลาะริมถนนมาก็คือเหตุการณ์นี้
พอไปต่อไม่ได้ปุ๊บหักพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเข้าหน้าบ้านชาวบ้าน เพื่อกลับรถแล้วก็เนี่ยค่ะ
ปาดตัดออกมาอย่างนี้เลยเพราะว่ารถจอดติดไฟแดงอยู่นี่จังหวะนี้เห็นไหมเลาะมาเรื่อย
พยายามจะแทรกไปเรื่อยอ้าวติดแล้วไปต่อไม่ได้เอายังไงดี ติดคันหน้า
ทางซ้ายว่างใช่ไหมหมุนเลยไปกลับรถมอเตอร์ไซค์งงแล้วเอายังไงดีเนี่ย
แล้วยังไงต่อก ลับรถเสร็จปุ๊บมันจะมีช่องระหว่างรถเวลาเขาจอดติดกันเนี่ยมันจะมีช่องว่างระหว่างรถไงคะ
อ่านี่นี่รถรถเริ่มขยับเห็นไหมนี่ตรงนี้ ใช่คุณผู้ชมดูนะ
ยิงยางอยู่นั่นอะเอาไม่อยู่ อ๋อนี่แล้วก็คือคือตรงนี้ แล้วก็คือ
นี้ข้ามป๊าบสวนไปเลยควันนี่ดำเพราะเร่งเครื่องสุดแรง
หลังจากผ่านจุดนี้ไปตำรวจก็ไล่ล่าตามต่อนะคะ
คนร้ายขับเข้าพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
ถึงแยกเรือนจำสระบุรีเร่งเครื่องต่อไปอีก
ย้อนสอนมาปาดซ้ายผ่านสี่แยกไฟแดง
หน้าสพเมืองสระบุรีมุ่งหน้าอำเภอหนองแคร์ค่ะครับ
เห็นไหมรถคนร้ายมาแล้วเปิดไฟหวอตลอดทาง
แต่ควันนี่ดำเลยเห็นไหมคะ สวนเล่นมาเลยเหรอ
เลนมาเลยเพราะว่าเหยียบมาเต็มแรง
ตอนแรกคนก็นึกว่าจะไปส่งคนไข้กันหมดแหละ
เพราะว่าคุณเปิดไฟฉุกเฉินมาแต่ดูทรงแล้วอ้วน
ตัดเข้าเลนเดิม ขับขนาดนี้คนไข้ไม่น่ารอดอะ
หนีอะไรมาสักอย่างแน่นอนตำรวจก็พยายามไล่ตาม
ได้คุยกับคุณบุญมีคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
หน้าโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมเขาบอกว่า
โอ้โหไม่รู้แหละว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เห็นเลยว่ารถกู้ชีพคันนี้
ขับเร็วมากแล้วเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินมาตลอดเวลาเลย
เขาบอกเขาตกใจมากแต่หูคนร้ายเนี่ยนะ
เขาบอกดูแล้วเหมือนคนร้ายใช้ทักษะการขับรถกู้ชีพ
เวลาฉุกเฉินมาใช้ก็เลยหลบหนีได้ทัน
สุดเลยควันดำไปหมดมันเห็นจังหวะนั้นมันย้อนเลยถ้าไม่ย้อนมันก็หนีไม่ทันแล้วหนีตำรวจไม่ทันเลย อ่า เออแล้วจังหวะที่เขาแบบเปิดไฟไซเรนมีรถคันข้างหน้าเขาขับหลบอะไรอย่างงี้ไหมตอนนั้น ไม่ไม่ครับไม่ไม่นะมันขวาอย่างเดียวเลยนะขวามาอย่างเดียวเลยลงไปเลี้ยวหน้าเลนต่ำ อันนั้นช่วงจังหวะรถไม่ค่อยเยอะด้วย ผมวิ่งเต็มที่เลยอัดไปเต็มที่เลยอืม
นี่ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยพอหลังจากหนีไปแล้วเนี่ย
คนร้ายไปวังน้อยแล้วนะคะที่พระนครศรีอยุธยา
ใช้เส้นทางคลองหกคลองเจ็ดแล้วก็เข้าปฐุมธานี
ตลอดเส้นทางอย่างที่บอกคนร้ายไม่ปิดไซเรนไฟฉุกเฉินเลยค่ะ
ก็เลยทำให้การหลบหนีสะดวกเพราะว่าใครเห็นไฟฉุกเฉินมา
ไม่รู้แหละว่าอะไรยังไงเขาก็หลบให้อะ
เพราะถ้าเกิดไม่หลบให้เดี๋ยวดราม่าเกิดเดี๋ยวงานลงทัวร์เข้าอีก
เขาก็หลบให้กันหมดก็เลยหนีสะดวกเลยค่ะทีนี้
รู้ว่าคนร้ายหนีเข้ามาถึงกรุงเทพ

ระหว่างทางมีการโยนยาบ้าหกกระสอบ
รวมแล้วคือสองล้านสี่แสนเมตรทิ้งไว้ที่กองขยะ
สุดท้ายก็คือคนร้ายเอารถไปจอดทิ้งเอาไว้
แล้วก็มีคนขับรถของมูลนิธิกู้ภัยสีขาว
เข้าไปรับคนร้ายสองสามีภรรยาแล้วหนีไปอะค่ะ เป็นกระบะใช่ไหม
ใช่ นี่ตอนที่มาจอดรถทิ้ง อันนี้ตอนที่ขับ
เลี้ยวเข้ามาในซอยแล้วแล้วจอดรถทิ้งแต่ยาบ้าโยนทิ้งระหว่างทางไปหมดแล้วนะหกกระสอบ
แล้วเดี๋ยวจะมีกระบะสีขาวคันหนึ่ง ใช่เขาบอกว่าเป็นกู้ภัย
ออกไป ตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอเลยนะคะว่าอยู่ไหน แล้วอีกสักพักนึงเนี่ย จะเป็นกระบะที่ขับออกมาคันเดียว
ค่ะ ก็คือรถกู้ชีพที่เป็นรถตู้อะจอดทิ้งเอาไว้เลย แล้วก็หนีไปด้วยรถคันนี้ที่ขับมารับนะคะ
ซึ่งในรถเนี่ยแหมฟิล์มมันมืดมาก มองไม่เห็นจริงจริง
ฟิล์มมันมืดมากก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับมา ใช่
แต่คาดว่าจะรับสองคนที่อยู่บนรถตู้ที่เป็นผัวเมียกันไป
เพราะว่าหลังจากนี้มันไม่มีภาพคนวิ่งออกมาหรือเดินออกมาแล้ว
ส่วนสภาพรถที่ถูกจอดทิ้งไว้เนี่ยกันชนด้านหน้าพังจากการเฉียวชน
กระจกซ้ายแตกสามบานยางหน้าซ้ายแตกรถด้านขวามีรอยขีดขวนมีรอยกระสุนปืน
ตำรวจก็ต้องนำของกลางก็คือรถกู้ชีพคนนี้
แล้วก็ยาบ้าสองล้านสี่แสนเมตรไปเป็นของกลางเก็บไว้ที่สภ.เมืองสระบุรี
เดี๋ยววันนี้เราจะค่อยแกะรอยแล้วก็สืบเสาะเพิ่มเติมให้นะครับ
ท่านผู้ชมครับเพราะว่าแน่นอนว่ามันมีเรื่องของกู้ภัยเข้ามาเกี่ยวข้อง

นอกจากรถกระบะคันที่มารับ ผู้ที่ขับรถตู้แล้วก็บรรทุกยาบ้าแล้วโยนทิ้งเนี่ย
ใครขับมารับก็ไม่รู้แต่ที่แน่เนี่ยมันมีบัตรของเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันอยู่ตกอยู่ในรถ

เท่าที่ฟังข้อมูลเนี่ยคือบัตรของเจ้าของรถกระบะเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยูเนี่ยไปตกอยู่ในรถตู้

ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นคนขับรถกระบะที่มารับสองคนนี้ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้

แล้วสองคนนี้ไปเกี่ยวข้องกับรถคันนั้นยังไงแล้วมาทำงานกับทางกู้ภัยยังไงถึงเอารถมาขนยาบ้าขนาดนี้เนี่ย

เดี๋ยวค่อยไล่ไปก่อนอื่นต้องหาให้เจอก่อน

วันนี้คุณสุชาดาไปที่ปากซอยราชอุทิศ สี่สิบสี่ทับศูนย์นะครับอยู่เขตมีนบุรี
ไปตรวจสอบเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนี

สิบสามนาฬิกานะนี่ฮะรถกระบะคันนี้นี่แล้วรถตู้คันนี้
ค่ะ เวลาจริงของกล้องเนี่ยคือ สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะฮะ
รถกระบะกู้ภัยคันที่ขับไปรับคนร้ายเนี่ยขับรถนำหน้ารถตู้กู้ชีพ
เข้าไปท้ายซอยนี่อย่างนี้แล้วกลับออกมาอีกครั้ง
สิบสามนาฬิกาเก้านาทีแต่ถ้าเอาเวลาจริงเนี่ยคือสิบสามนาฬิกาห้านาที
ค่ะ โดยจะเห็นว่ามีแต่รถกระบะที่ขับออกมา นี่ นี่
ขับไปบนถนนราชอุทิศ อ่า ค่ะ ซูมดูใกล้ๆสิ แม่แต่ฟิล์มมันมืดเหลือเกิน
แต่ข้างบนนี่คือลักษณะเหมือนเหมือนไฟไซเลนหรือเปล่าคะ ด้านบน อ่า
แต่ไม่รู้มีใครอยู่ในรถยังไงบ้าง จากการตรวจสอบเส้นทางนี้นะครับ มองไม่เห็นจริง
ยาวไปถึงแยกถนนสุวินทวง สามารถเลี้ยวซ้ายออกไปยังจังหวะ
จังหวัดฉะเชิงเซาได้เลยนะฮะถ้าเลี้ยวขวาเนี่ย
จะมุ่งหน้าเข้าถนนรามคำแหงสุวินทวงศ์แล้วก็มีนบุรี จากคลิปกล้องวงจรปิดจะเห็นรถกระบะกู้ภัยขับผ่านด้วยความเร็ว
ซึ่งจะวิ่งชิดเลนขวา ก่อนที่จะหายไป นี่ ค่ะ
โดยกล้องวงจรปิดเนี่ย จับภาพตอนเลี้ยวไม่ได้
แต่ว่าดูจากตรงนี้เนี่ยข้างหลังไม่มีคนนั่งนะไม่เห็น
นอกจากจะนอนบังอยู่ หรือจะนั่งอยู่ข้างหน้าก็ไม่รู้ อ่า ค่ะ
แต่จะเลี้ยวขวาไปทางถนนรามคำแหงสุวินทวงซึ่งไปมีนบุรีได้
หรือจะเลี้ยวซ้ายออกไปยังฉะเชิงเซาเนี่ยถ้าไปทางตรงเนี้ยตรงไปเนี่ยจะเจอทางแยกเนี่ย
ไม่รู้ว่าไปทางไหนต่อแต่ลักษณะการขับขี่อะ
ทำให้มั่นใจได้ว่าคนขับกระบะเนี่ยต้องรู้เส้นทาง อ่า ค่ะ
เพราะออกมาจากซอยก็ตีขวาวิ่งมาอย่างนี้เลย ชุดสืบสวนสพเมืองสระบุรีนะครับ
วันนี้ไปตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงเพิ่มเติมที่รถตู้กู้ชีพที่ถูกจอดทิ้งเอาไว้นะครับ
ที่ขับหนีแบบโอ้โหบ้านละห่ำเลยแล้วทิ้งยาเสพติดโยนทิ้งเอาไว้อะ
ในรถมีรอยนิ้วมือปรากฏเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะประตูรถทั้งสองฝั่ง
แล้วก็ไปเจอบัตรประจำตัวอาสากู้ภัยของทางร่วมกระตันยู
ตกอยู่ตรงจุดพักเท้าฝั่งผู้โดยสารข้างคนขับนี่ฮะ
คือตรวจสอบแล้วเป็นเอกสารอาสาสมัครร่วมกตัญญูเขตลาดพร้าวในกรุงเทพนะ ค่ะ
นี่ ส่วนด้านหลังรถตู้ มีกล้องบันทึกภาพในตัวรถด้วย
อืมอ่าตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานแล้ว
เพื่อประกอบสำนวนคดี นี่โอ้โหนี่เฉียวชนอะไรต่างนานา ค่ะ
บุบบู้บี้เป็นรอยเต็มไปหมดนะฮะ ตำรวจยึดรถกระบะตู้ทึบสีขาวคันนั้นได้แล้วนะครับ
หมายเลขทะเบียนหนึ่งต่อเต่าหนึ่งทพลจุฬา
สองห้าเจ็ดศูนย์กรุงเทพมหานคร นี่ฮะ ได้หนึ่งคัน
คนขับเป็นผู้ชายอายุสามสิบปี อีกสองคนนะ
ข้อมูลพบว่าคนขับรถคันนี้เนี่ยเป็นคนขับรถนำทางให้รถตู้พยาบาลนะ
ไม่ใช่คันกู้ชีพนะ อันนี้เป็นอีกคันหนึ่ง อีกคันนึงเหรอคะ?
เขาบอกมีขับนำทาง อ่าเดี๋ยวต้องขยายผลต่อ โอ้โห
พลโนตรีชยานนท์มีสติผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีบอกว่า
อันนี้นะฮะห้ามิถุนายนเนี่ยตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเหตุแจ้งข่าว ว่าจะมีรถตู้กู้ชีพกับรถกระบะส่งของลำเลียงยาเสพติด มาจากทางภาคอีสาน อ่า นี่เราสัมภาษณ์ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีอยู่นะคุณรัชพร อืม

นี่ฮะ แล้วก็ ประสานกันตั้งด่านสกัดกัน
จนไปเจอเหตุนี้เกิดขึ้นจากการตรวจสอบพบว่าผู้ก่อเหตุ
เป็นขบวนการขนยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ลาดพร้าวมีนบุรี

เคยก่อเหตุมาสองครั้งโดยใช้เส้นทางนี้นี่แหละ
ยาบ้าเนี่ยสองล้านสี่แสนเมตรใช่ไหม
ค่าจ้างขนเนี่ยเที่ยวละสามแสนนะฮะ
ทำมาสองครั้งได้เงินมาหกแสนนี่เที่ยวที่สาม
จากนั้นเนี่ยยาเสพติดที่เอามาเนี่ยถ้าไปถึงเนี่ยจะไปพักในกรุงเทพหนึ่งคืน
แล้วจะขนลงสู่ภาคใต้
ตัวการใหญ่ผู้บงการเป็นพ่อค้ายาเสพติดคนไทยอยู่ในลาว

จากการสอบสวนเนี่ยคนขับกระบะนำทางเนี่ยทั้งคู่สารภาพว่ารับงานขนยาบ้าจริง
นอกจากนี้ยังใช้บัตรอาสาสมัครที่ตกอยู่บนพื้นฝั่งคนนั่งบนรถตู้กู้ชีพเนี่ย
ซึ่งตรงนี้ตำรวจตรวจสอบแล้วพบว่าคือในไอซ์
ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะกู้ชีพไปรับผู้ก่อเหตุหลบหนี

เป็นคนขับกระบะกู้ชีพไปรับคนที่อยู่บนรถตู้หลบหนีไป
ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับ
มั่นใจว่าทั้งหมดยังอยู่ในประเทศ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแจ้งความคืบหน้าอีกทีนึง
มีอีกหนึ่งเสียงยืนยันนะคะจากนายอัญวุฒิโพอำภัย
รองหัวหน้างานประชาสัมพันธ์มูลนิธิร่วมกระตันอยู่
วันนี้เขาเอาเอกสารมาให้นักข่าวเราดูเลยนะ
บอกว่าคนที่ขับรถมารับเนี่ยคือไอซ์ใช่ไหม
ไอซ์เนี่ยคือชานรงค์พุทธเจริญ
เป็นเพื่อนกับโด่
โด่ก็คือจีรายุทธ์คงดีฝ่ายสามี
แล้วก็ภรรยาเนี่ยสองคนนี้จริงเขาเป็นอาสา
มูลนิธิกู้ภัยแต่ยังไม่ใช่สมาชิก

สองคนนี้แหละคือสองสามีภรรยาที่ขับรถหนีตายขนาดนั้น
ตอนนี้ก็หนีไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนนะคะ
คือรองหัวหน้างานประชาสัมพันธ์ของร่วมกระตันยูบอกว่า
สองคนนี้เนี่ยเขาเพิ่งมาร่วมงานกับร่วมกระตันยูได้ประมาณปีกว่า

คือตอนนั้นเนี่ยทางร่วมกระตันยูมีความจำเป็นในการหารถรับส่งผู้ป่วย

กู้ภัยนี่แหละคือด่านหน้าจริงในการออกไปช่วยรับช่วยส่งผู้ป่วย
จำเป็นต้องมีรถเพื่อรับเคสต่าง ถูกต้องแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันที่โด้กับแฟนเนี่ยมาขอทำงาน
มาขอฝึกงาน ตัวของทางรองหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ร่วมกตัญญูก็มองว่าเออมันก็เป็นการดีที่จะมีอาสาสมัครเพิ่ม ถูกไหมเราก็ต้องการกำลังคนก็เลยให้มาช่วยงานแต่ยังไม่ใช่สมาชิกนะคะ อืม ครับ
ส่วนไอ้ตัวเลขเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นตัวเลขรหัสสี่หนึ่งเก้าเนี่ย
เป็นการสวมรหัสของกู้ภัยคนก่อนที่ลาออกไปแล้วค่ะ

เนี่ยค่ะโด่อะไปสวมเลขรหัสของนายนัทพัฒน์ที่ลาออกไปแล้ว
จริงคือตัวเขาไม่ได้เป็นสมาชิกเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้เลขรหัส
ทางร่วมกับตันยูยืนยันว่าแค่เข้ามาเป็น แนวร่วมในการรับเคส

ใช่ค่ะ แต่โด่เนี่ยเขาไปเอาเลขสมาชิกคนอื่นเนี่ยมาสวมเอง
ถูกต้องซึ่งสมาชิกคนที่ถูกสวมเขาลาออกจากมูลนิธิไปแล้ว

ในรถตู้ที่เราเห็นในข่าวนะครับก็เป็น เป็นอาสาเขาเรียกว่าอาสาสนับสนุนที่มาสมัครกรอกใบสมัครกับเรานะครับเราเจอแล้วเป็น
กรอกใบสมัครกับเราคือคนนี้นะครับอ่าคือคนนี้ซึ่ง ยังอยู่ในขั้นตอนของการ ดูงานเพื่อจะบัตรออกแล้วนะครับ

คือวันที่สิบแปด สิบเก้าเนี้ยสิบแปด สิบเก้ามิถุนาเนี่ยจะเป็นการกำหนดการรับบัตรประจำตัว

คือยืนยันเลยว่าคนเจ้าของรถตู้เนี่ยยังไม่มีบัตรประจำตัว
กำลังจะได้รับเร็วนี้นะครับ
ส่วนรหัสที่เขาใช้เนี่ยผมได้ตรวจสอบแล้ว
เลขลาดพร้าวสี่หนึ่งเก้านี่ก็คือเป็นรหัสของคนนี้ครับ
นี่นายคนนี้นะครับซึ่งคนนี้ได้เลิกทำไป
ก็จึงให้เจ้าของรถตู้มาสวมรหัสนี้แทนวิ่ง
เพื่อแจ้งวิทยุเวลาแจ้งรับคนเจ็บอะไรจะได้มีตัวตนนะครับ
เรื่องนี้พี่ไทยเอกพันธ์ค่ะหัวหน้าอาสามูลนิธิกู้ภัยร่วมกับตันยู
ถึงกับต้องออกมาบอกเลยนะว่าโอ้โห
นี่คือสร้างความเสื่อมเสียให้วงการกู้ภัยอย่างมาก

ถามว่าแล้วพี่ไทยจะแก้ไขยังไงเขาบอกว่าจริงมันยากนะ
เพราะกู้ภัยในไทยก็มีหลายแห่ง
จะให้มานั่งไล่ตรวจสอบทุกคนเนี่ยมันก็ยากมาก
แต่สำหรับร่วมกระตันยูเนี่ยก็มีแนวคิดที่จะ จัดการ
ด้วยการติดกล้องทั้งหน้ารถท้ายรถแล้วก็ในรถ เข้าแฝงตัวมาเป็นอาสาสมัคร แล้วก็ได้ ได้สิทธิ์
ก็คือได้มีไซเรน รถติดไซเรนติดอะไรเข้าไปช่วยเหลือสังคมเข้าช่วยเหลือผู้ป่วยแล้วก็ขับรถ เปิดไซเรนไปทุกคนก็ต้อง เปิดทางให้แต่ขนอะไรของของของเถื่อนอะไรก็แล้วแต่ อาศัยตรงนี้มากกว่าผมคิดว่า ไม่น่าจะไม่น่าจะสองครั้งหรอกน่าจะทำเยอะกว่านั้นน่าจะทำเยอะกว่านั้น
เพราะว่าคนทำสองครั้งเนี่ยไม่น่าจะได้ยาล็อตใหญ่ขนาดนี้
คนเจ้าของยาคงจะไม่ปล่อยว่าทำครั้งแรกมึงผ่าน
ครั้งที่สองมึงเอาเป็นล้านล้านเม็ดเลยอย่างนี้มันไม่น่าใช่
น่าจะทำมา สักพักหนึ่งแล้วล่ะ แล้วก็ย่ามใจ
สำหรับแนวทางของร่วมกระตันยูนะคะ
นอกจากติดกล้องทั้งหน้ารถเพื่อให้รู้ว่าขับไปที่ไหน

แล้วก็ติดท้ายรถจะได้รู้ว่ารถคันหลังเนี่ย

เมื่อไหร่ที่กู้ภัยเปิดสัญญาณไฟไซเรน
จะต้องมีการวอลถามทันทีว่าเปิดเพราะอะไร
ที่ไหนติดต่อมาประสานจากไหน

คิดว่าวิธีนี้อาจจะช่วยคัดกรองได้มากขึ้น
เพราะว่าถ้าพูดถึงร่วมกับตันยูอย่างเดียว

คือเรื่องนี้เราต้องอย่าไปเหมารวม

บรรดาผู้ที่ทำงานด้านกู้ภัยนะ

คนที่มันตั้งใจจะทำความผิดแล้วมันมุ่งมั่นว่า
ฉันจะต้องสวมลอยเข้ามาอยู่กับกู้ภัย
เพื่อจะได้ขนยาเสพติดขนของเถื่อนได้ง่ายเนี่ย

ที่พี่ไทยบอกเนี่ยอันนี้ผมว่าดี ถูกต้องคือแม้จะไม่เหมารวม
แต่ว่าทางต้นสังกัดก็ต้องเร่งแก้ไข
จะได้รู้เลยว่าทุกคนที่ไปรับเคสมาทำงานด้วยกันเนี่ย
ไปทำอะไรที่มันผิดปกติหรือเปล่า ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับทางเพื่อนกู้ภัย
ของโด่กับทิพย์ ที่ขับรถตู้ขนยาเสพติดอะ
ที่พี่ไทยบอกโอ้โห ไม่เชื่อจะทำแค่สองสามครั้ง
ใครก็จะไว้ใจให้ขนเป็นสองล้านกว่าเม็ดเลยค่ะนี่ฮะ
นี่คือคุณอัครเดชทวิสุวรรณนะครับเป็นอาสากู้ภัย
ร่วมกระตันยูจุดสอนอราชพร้าวเป็นจุดที่ โด้ด้วยนะแล้วก็ไอซ์ด้วยนะไอซ์ที่ขับรถรถกระบะ
คุณอัครเดชบอกว่าโด่เนี่ยเขาจะมาทำงานช่วงสามทุ่มถึงตีหนึ่ง
จะมาทำแบบวันเว้นวัน เป็นคนขยันนะรู้จักกันเพราะทำงานอาสานี่แหละแต่เรื่อง
ส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยได้ยุ่งกันเท่าไหร่ ไอซ์คนขับรถกระบะที่ไปรับแล้วพาหนีเนี่ย ค่ะ
ซึ่งโด่เข้าไปกับทิพย์แฟนเขาด้วยเนี่ยเป็นคนชวนโด่มาทำงานกู้ภัย
เมื่อก่อนเนี่ยโด่เขาทำงานธุรกิจรถยก ตอนนั้นยังคิดอยู่ว่าโอ้ อืม
ทำไมดูแบบมีสตังค์จังไปเอาเงินมาจากไหน
ขายยาหรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้ถามหรือว่าไม่ได้คิดอะไรต่อ
เพราะไม่อยากคิดมากอันนี้คุณอัครเดชบอก เนื่องจากเหมือนกับดูเขามีสตางค์ก็จริง
แต่เขาก็ไม่ได้ทำตัวแบบหรูหราอู้ฟู้ฟู้ฟ่าอะไร เอออยู่อยู่จะไปกล่าวหาเขาก็เดี๋ยวมีเรื่องกันอีก
เราอาจจะคิดมากไปเองก็ได้ประมาณอย่างนั้น คุณอัครเดชบอกว่าเมื่อวันที่สองมิถุนายนนะฮะ
สักประมาณบ่ายสอง ตอนนั้นได้ไปขอรายชื่อกู้ภัยที่จะร่วมสแตนบายจุดในกรุงเทพ
เพราะเดี๋ยววันรุ่งขึ้นสามมิถุนายนเนี่ยเป็นวันหยุดราชการ
โด่กับทิพย์เขาส่งรายชื่อมาทั้งคู่ พอใกล้ๆเที่ยงคืนนี่เห็นไหมฮะ ใก
ใกล้เที่ยงคืนนี่โด้ไลน์มาบอกบอกผมไม่สะดวกแล้ว
เดี๋ยวต้องไปขนของที่จังหวัดเลย หลังจากนั้นติดต่อโด้ไม่ได้อีกเลย
จนกระทั่ง วันที่เกิดเหตุก็คือสามมิถุนายน คุณอัครเดชบอกเห็นในข่าวตกใจมาก
ประมาณเที่ยงกว่าเนี่ยพอเห็นข่าวเนี่ยรีบส่งไลน์เข้าในกลุ่มกู้ภัยเลย
ซึ่งโด่ก็อยู่นะ ในกลุ่มเนี่ย ถามในกลุ่มเลยบอกเฮ้ยไอ้โด่มันไปทำอะไรวะ
ใครรู้ไหมจากนั้นก็พิมพ์ไปอีกนะ ถามถามถามถาม แล้วก็ มีคำตอบกลับมานะ
บอกว่ายิงตำรวจ ยิงพิมพ์ไปยิงตำรวจ สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนาทีเนี่ยโด้พิมพ์ตอบไลน์กลับมาบอก

บอกผมขอโทษทุกคนแล้วส่งสติ๊กเกอร์ไลน์รูปร้องไห้ก้มหน้าเช็ดน้ำตามา
คุณอัครเดชก็ถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นจริงอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่าโด่
โด่พิมพ์ตอบกลับมา บอกครับ ก็เลยพิมพ์ถามไปอีกว่าทำไมทำอะไรไม่คิดเลย
แล้วจะทำยังไงอะทีนี้ โด่ก็พิมพ์ตอบกลับมาบอกผมรับเองขอโทษครับพี่
ยังพิมพ์ตอบกลับไปในไลน์บอกให้มามอบตัวกับตำรวจซะ
โด่ก็พิมพ์ตอบว่าครับ แต่ว่าโด่เนี่ยพิมพ์มาบอกว่าทิพย์รอด
ซึ่งก็คือนางสาวทิพวันแฟนสาวของโด่ที่นั่งรถไปด้วย
แต่คำว่าทิพย์รอดเนี่ยไม่รู้เขาหมายถึงอะไรยังไง
คนถามเขาเองหลังจากเขารับสายเนี่ยผมเป็นคนถามเองว่า
มึงอยู่ไหนตอนนี้บอกหนีอยู่ แล้วมึงจะหนีไปไหน
เขาก็ไม่ได้พูดอะไร แล้วถามว่าแล้วมึงหนียังไงเนี่ย
ผมหนีอยู่ แล้วรถมึงอยู่ไหน รถอะจอดไว้แล้ว
แล้วถามว่ามึงไปกับใครก็ไม่ได้บอกเรา

เสียงสั่นๆเสียง สั่นๆ เขาบอกไหมว่าอะไรในนั้น
คือเราถามเขาเลยเราถามเขาเลยเราถามว่าข้างในรถมีอะไร
เขาบอกมีกัญชา บอกมีกัญชาบอกมีกัญชา
ผมถามว่าเยอะไหมเขาบอกหนึ่งตัน
ตันหนึ่งก็เยอะนะเขาบอกมีกัญชาหนึ่งตัน
คือโกหกเราว่าเป็นกัญชา ใช่ซึ่งผมไม่ได้ปิดบังใครนะพี่
ผมไม่รู้หรอกว่าเท็จจริงที่เขาพูดกับเรา

เราไม่ได้บอกว่าเขาไม่รู้หรอก
แต่ถึงแม้ต่อแม้ว่าจะเป็นกัญชา

ล่าสุดค่ะทีมข่าวก็ได้พูดคุยกับพ่อและแม่ของทิพย์นะคะ

โดยพ่อกับแม่ของทิพย์เนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานเย็บผ้านะคะ
ซึ่งแม่ทิพย์บอกว่า ก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ย
ลูกสาวมาบอกว่ามีภารกิจต้องไปรับศพที่จังหวัดเลย
แต่พอเช้ามาก็บอกว่าเปลี่ยนแล้วไปรับศพที่เชียงใหม่
พอเช้าวันศุกร์อยู่โด่กับทิพย์ก็ออกจากบ้านไปตอนประมาณเก้าโมงเช้า
แล้วมันก็มาเกิดเรื่องเมื่อวานนี้ค่ะ
แม่เนี่ยพอรู้ข่าวปุ๊บรีบโทรหาลูกเลยแต่ติดต่อไม่ได้ค่ะ
ตอนนี้แม่บอกแม่ไม่รู้จริงว่าลูกไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
ฝากไปบอกทิพย์จากใจแม่เลยนะว่า
มอบตัวเถอะทั้งทิพย์ทั้งโด่นี่แหละ
และแม่บอกด้วยนะคะว่าแม่เชื่อว่า
ขบวนการขนยาบ้าครั้งนี้เนี่ยมีการจ้างวาน
ลูกแม่อาจจะไม่รู้ก็ได้เพราะว่าอาจจะแค่ติดรถไปกับโด
แต่อาจจะไม่รู้เรื่องการขนยาก็ได้
ปกติที่เขาไปทำงานนั่นแหละปกติเลยไม่มีอะไรเลย
อืม พอเห็นข่าวแม่ตกใจไหมว่าน้องไปอยู่ในนั้นได้ยังไงไป
ใช่แม่ก็ตกใจเพราะว่าเขาไม่เคยมีพิรุธอะไรสักอย่าง
เขาไม่เคยมีพิรุธไม่เคยมีอะไรเลยที่แม่คิดนะ
น่าจะมีคนจ้าง น่าจะมีคนแบบ เกลี้ยกล่อมหรือบังคับเขา
หรือยังไงเราก็ไม่รู้เนอะแต่ว่าเราก็เหมือนกับว่าสันนิษฐานเอาอะ
ไม่เลยนะมันไม่เคยมีไม่เคยมีพิรุษไม่เคยมีที่ว่าแบบ
อะไรที่ว่าเราที่ทำอะไรแปลกมันก็ไม่มีเลยนะ
ก่อนที่ทิพย์กับโด่จะทำงานกู้ภัยเนี่ย
ก็มาบอกพ่อนะบอกว่าช่วยหน่อยได้ไหม
เพราะว่าต้องใช้รถสักคันเอาไว้ทำงานครับพ่อก็เห็นว่า
เออลูกอยากทำความดีอยากเป็นอาสาสมัครพ่อก็อยากจะสนับสนุน
ก็พาไปเต้นรถมือสองออกเงินดาวน์รถตู้ให้สามหมื่นบาท
ส่วนที่เหลือก็ให้โด่กับทิพย์เป็นคนผ่อนเองพ่อบอกไม่คิดเลยว่ารถคันนั้นน่ะ
ที่ตั้งใจดาวน์มาให้ลูกลูกสาวแล้วก็ลูกเขยทำมาหากิน
จะถูกเอาไปใช้ขนยาบ้าแบบเนี้ย
มันมันก็มีผิดหวังมั่งครับ ไม่มั่งหรอกครับ
ก็เยอะเยอะมากเลยทั้งทั้งที่พ่อแม่คือ ไม่เคยให้เขาลำบาก ทั้งทั้งทั้ง
ทั้งคู่ครับ มีอะไรจะตรงเติมเต็มให้เขาเออเขาอยากได้เขาเขาก็มีลูก
มีอะไร เราก็รักเขาก็มอบตัว มาหาพ่อหาแม่
เผื่อพ่อพ่อแม่จะ ได้ ช่วยอะไรได้
แบบนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่ถ้าจับได้เขาจะขยายผลหมดนะ
เส้นทางการเงินต่างค้ายงค้ายาเงินทองทรัพย์สินที่ได้มาเนี่ย
ผ่องถ่ายแบบไหนอะไรยังไงบ้าง นี่ตอนนี้ยังตามตัวอยู่นะฮะ ค่ะ
สองคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับรวมทั้งอีกหนึ่งคน ก็คือไอซ์นะฮะ
นายชานรงค์บุญเจริญ ซึ่งเป็นอาสาร่วมกระตันยูที่ขับรถกระบะ ของกู้ภัยมารับโด้กับทิพย์ไป
แล้วมีบัตรใบเนี้ยตกอยู่ในรถตู้นี่นะฮะ คือในไอซ์เนี่ย
หลังจากที่รับตัวผู้ก่อเหตุออกไปจากจุดทิ้งรถแล้วเนี่ยเราได้ข่าวมานะครับ
บอกว่าที่อยู่ของไอซ์เนี่ยอยู่ในซอยโพแก้วสามเขตบึงกลุ่ม ก็เลยพยายามไปดูที่บ้าน นะ
ไปถึงเนี่ยเจ้าของบ้านให้ข้อมูลบอกว่าไอซ์ไม่ได้อยู่ที่นี่ เขาไม่ได้อยู่ที่นี่
เขาแค่มาขออาศัยชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเท่านั้น ที่ให้อยู่เนี่ยที่ให้ชื่ออยู่ในทะเบียนด้านเนี่ย
เพราะว่าเดิมเนี่ย เธอเคยสนิทกับครอบครัวของไอซ์เมื่อไอซ์มาขออยู่ในทะเบียนบ้านก็ให้ความช่วยเหลือ
แต่ไอซ์ไม่เคยอยู่ที่นี่ จะแวะมาก็คือเวลาที่ต้องใช้เอกสาร
แล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติด
ที่บอกไปว่าเขามาติดต่อเรื่องเอกสารขอเข้าทะเบียนว่าใช้เอกสารแค่นั้นใช่ค่ะ รู้ไหมครับว่าเขาเป็นกู้ภัยอะไรเงี้ย ก็ รู้อันนี้รู้อยู่แล้ว
เพราะว่าแหมน้องเขาอยู่ในนี้นะใช่ เขาก็เห็นเขาก็ใจจิตเขา ก็คือทำมาตั้งแต่เด็กเลย

เหลืออาสาทุกงาน
ที่เขานี่เราก็รู้แค่นั้นแหละค่ะ

เป็นคนเรียบร้อยดีนะ ค่ะ

เนี่ยเขาจะถูกหลอกเข้าไปร่วม

มากค่ะ มากเลย

ก็ต้องรับผลที่แบบ

อะไรอย่างเงี้ย แบบ
เห็นเขาด่าแบบกู้ภัยอย่างนี้หนูก็แบบจะ
อนเหมือนกันนะ แบบ ไม่คิดว่าจะแบบ
มาเจออย่างนี้ อ่าส่วน
รถกระบะกู้ภัยคันนี้เนี่ยเพื่อนบอกว่าไอซ์เนี่ยเขาไปซื้อมือสองมานะฮะ
ค่ะ เพื่อเอามาใช้วิ่งงานกู้ภัยนี่แหละ อ่าเท่ากับว่าจะมีรถกระบะคันนี้ ค่ะ
รถกระบะกู้ภัยของไอซ์ที่ขับมารับโด่กับทิพย์ไป แล้วจอดรถตู้ของโด่กับทิพย์ อืม
ทิ้งเอาไว้ ซึ่งกระบะคันนี้ก็ยังหาไม่เจอนะ ค่ะ ใช่คือต้องบอกว่ามันมีรถทั้งหมดสาม คัน สามคัน
ตอนนี้สองคันที่ได้ก็คือรถตู้ที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็รถกระบะนำทาง
กระบะตู้ทึบ ตู้ทึบที่เป็นนำทางส่วนคันนี้ คันนี้ที่เป็นเหมือนกระบะมีแคปอะค่ะ
ยังไม่เจอเพราะว่าคันนี้คือคันที่ไอซ์ขับ อ่านี่ขวามือนี่คือกระบะตู้ทึบ
ส่วนกระบะกู้ภัยของไอซ์ที่ขับมารับโด่กับทิพย์ไปเนี่ยตอนนี้หายไปไหนไม่รู้
ยังไม่เจอค่ะ ถูกต้อง แล้วก็หายไปทั้งสามคนนั่นแหละ